มาหน่อยใครจะถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง
ภาพของชายหญิงคู่นี้อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ

ทั้งสองคนนี้เขาก็ทำงานกู้ภัยด้วย

ถ่ายภาพแบบนี้แต่มีอ้อนน้องหมาแย่งซีน
น้องหมาแย่งซีนไปเออเขาภาพมันออกมาสวยงามมากเลยฝ่ายผู้ชายเป็นกู้ภัยมาห้าม
ฝ่ายผู้หญิงเพิ่งทำมาสองปีแต่เห็นไหมเดี๋ยวจะมีคนแย่งซีนเขาชูนิ้วเลิฟขึ้นมา คนไปสะดุดตาตัวประกอบที่อยู่นี่ ครับ
ตัวประกอบไปแย่งซีนเขาหมดเลย
นี่แต่มันก็น่ารักดีครับภาพเซตนี้เป็นภาพเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
เพราะว่าทั้งสองคนทำงานเป็นร่วมกับตันยู
รักกันมานะฮะมาทำงานกู้ภัยเหมือนกัน
ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งก็เลยต้องขอใส่ชุด
กู้ภัยร่วมกับตันยูถ่ายภาพซะหน่อยแต่ภาพนะจะให้ครบองค์ประกอบมันก็ต้องมีคนเจ็บใช่ไหมล่ะ
เออมันต้องมีรถใช่ไหมล่ะนะฮะแต่ว่านี่ฮะคุณผู้ชมชาวเน็ตให้ความสนใจกับภาพที่ตัวประกอบเป็นคนเจ็บ
นอนชูนิ้ว I love you เป็นพิเศษเขาบอกว่ามึงไป แย่ง ซีนเขาทำไม ไปแย่งซีนเขาทำไมอะไรแบบนี้แต่มันก็น่ารักดีโอ้ โห โอ้โห
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยช่วยกูก่อนกูเหม็นความรัก หมายถึงพูดแทนที่คนที่นอนเป็นคนเจ็บ
นะฮะถ้าเป็นคนเจ็บจะถอดผ้าพันแผลออกและเดินไปโรงพยาบาลซะก่อน
อันนี้เขาแซวกันเล่นๆอะไรแบบนี้ทีมข่าวไปคุยกันกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ฝ่ายผู้ชายคุณโด่งอายุ ยี่สิบสาม ชื่อจริงธนาวุฒิโจภูเขียว ฝ่ายผู้หญิงคือนางสาวชื่นนภาศรี
ภัยวันหรือว่าน้องไม้อายุยี่สิบสองปีนะทำงานเป็นกู้ภัยร่วมกระตันยูจุดอำเภอคอนสาร
ชัยภูมินะฮะเขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้คิดว่าน้องคนนั้นจะแย่งซีนอะไรเพราะเป็น
คนขอให้น้องมาช่วยนะฮะจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าก็ฝ่ายผู้ชายทำงานมาก่อนห้าปี
นะฮะเขาบอกว่าก็อยากถ่ายพรีเวดดิ้งไหนทำกู้ภัยทั้งคู่
ก็เลยใส่ชุดกู้ภัยเขาชอบแล้วก็สบายใจ
เขาบอกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ขอบคุณมากที่ทุกคนเนี่ยแชร์ภาพเขาเยอะแล้วก็ยินดีกับ
อยากใส่ชุดกู้ภัยถ่ายเพราะ ว่าทำงานนี้อยู่แล้วครับการแต่งงานของเขาทั้ง สองคน ซึ่งจะมี ขึ้นวัน ที่ สิบสอง มีนาคม นี้นะครับ
ตอนนี้มี คน แซวจนเขิน หมด แล้วทำงานนี้มา ห้าปีว่าสร้างแกลเลอ
เขาบอกว่าตอนแรกทางเพจของช่างภาพแชร์ไปมีคนโพสต์ไป

แต่พอโพสต์ไปมีคนแชร์เป็นร้อยคนก็ตกใจมาก
แต่ก็ ขอบคุณที่คน ให้ความสนใจ กับภาพงานแต่งของเขาทั้งคู่ แบบนี้ แรกคน แชร์อยู่ยอด สิบห้าคน แต่ ว่
เขาก็รู้สึกมีความสุขอะเนาะ อ๋อ

งานแต่งงานคือ สิบสอง มีนาคมนะครับ ร้อยเก้าสิบเก้าคน